มากันที่ครอบครัวนี้บ้างค่ะซุปตาขาร็อกคุณเสกโลโซนะคะ
เมื่อวานนี้ที่บ้านพี่เสกค่ะจัดปาร์ตี้กันสนุกสนานนะคะ
ให้กับน้องเสือแล้วก็น้องลอนดอนค่ะแล้วก็มี โอ้โห เหรอ
นี่ไงเป็นประเด็นนี่ไงว่าจัดได้เหรอคุณดูภาพเนาะ
ก็มีหลากหลายคนหลากหลายช่วงอายุเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็มีคุณศรีภรรยาคุณการวิพากรญาติญาติและคนสนิทมากันเนี่ยอบอุ่นเลยนะ
เห็นแบบนี้บางคนก็บอกว่าครอบครัวเออก็น่ารักดีกลับมามีรอยยิ้ม
ร่วมกันอวยพรวันเกิดให้กับลูกของพี่เสกนะคะคึกคักนะคะ

อนะคะคุณผู้ชมค่ะคือช่วงนี้เนี่ยนะเป็นช่วงโควิดระบาดนะคะ
หลายคนชาวเน็ตเนี่ยก็มีการแบบว่าติติงเหมือนกันนะคะ

เป็นคืนแรกที่รัฐบาลประกาศเคอร์ฟิลล์

แต่ภาพที่เห็นแฟนบอกว่ามันเป็นการรวมตัวกันหลายคน
ระยะใกล้ชิดกันเหลือเกินเรียกว่าไม่มีการรักษาระยะห่างระหว่างบุคคลเลยค่ะ
มีเด็กมีผู้สูงอายุนะคะแถมไม่ได้ใส่หน้ากากกันทุกคนอีกด้วย
ก็เลยมีหลายความเห็นค่ะที่แสดงความเป็นห่วงครอบครัวพี่เสก
เพราะอย่างที่เราทราบนะคะว่าเราต้องดูแลตัวเองอย่างมากในช่วงที่กำลังมีโรคระบาดนี้
บางคนค่ะก็อยากเสนอแนะนะให้ระมัดระวังมากกว่านี้
อยากให้พี่เสกค่ะเป็นศิลปินทำตัวเป็นแบบอย่าง
เพราะก่อนหน้านี้ค่ะเพียงไม่กี่วัน
พี่เสกเองก็เพิ่งจะออกมารณรงค์ให้คนทำตามนโยบายของรัฐบาลอยู่เลยค่ะ
อาจจะแบบว่ามีโมเมนต์ดีแบบนี้นะคะ
แต่ว่าครอบครัวอื่นก็ตอนนี้นะคะงดการปาร์ตี้ไปก่อนแล้วกันเนาะนะ
แต่ถ้าสังเกตเมื่อสักครู่เนี่ยเขาไม่เป่าเค้กกันนะ

ไม่งั้นเนี่ยฝอยน้ำลายละอองฝอยต่างอันตราย
แต่ว่าระยะการพูดการคุยกันเนี่ยมันก็ใกล้กันเกินไปด้วยนะคะ
ยังไงก็นะพี่นะรับฟังนะ
แล้วก็ครั้งหน้าอย่า เป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วง